ศูนย์ความรู้วิชาการที่ สี่ มีการเปิดบ้านเพื่อนำเสนอนวัตกรรมรูปแบบของพลังงานทดแทน
ลดการใช้พลังงานทุกรูปแบบ
โดยนางสุภานันทวิชัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกอมเกาะ
เป็นประธานเผยว่าจากสถานการณ์ในปัจจุบัน
ทำให้เกิดการผันผวนของราคาพลังงานในตลาดโลก
ซึ่งประเทศไทยได้รับผลกระทบเช่นกัน
จึงจัดงานนี้เพื่อถ่ายทอดความรู้พลังงานทดแทน
และการอนุรักษ์พลังงานในรูปแบบการจัดนิทรรศการประจำปี
การนำเสนอนวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับพลังงาน
รณรงค์ให้ประชาชนใช้พลังงานทดแทนมากขึ้น
สอดคล้องกับนโยบายด้านพลังงานของรัฐบาลและแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงพลังงานที่มีเป้าหมายให้มีการใช้พลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสามสิบและลด
ความเข้มข้นของการใช้พลังงานลงร้อยละสามสิบให้เกิดผลภายในปี